รถทัวร์ของบขเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ไปชนช้างพลายล้มนะครับ
ขณะกำลังขับรถขึ้นเขาขุนตานครับทำให้คนขับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าผู้โดยสารนั้นบาดเจ็บเล็กน้อยครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ขณะที่รถทัวร์สองชั้นของบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขศ.
เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่กำลังขับรถขึ้นเขาขุนตาน
บริเวณถนนสายลำปางเชียงใหม่เขตบ้านทุ่งเกวียนตำบลเวียงตาน
ห่างจากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันโฆษบาลแห่งชาติ
อำเภอห้างฉัดราวสองกิโลเมตรแล้วก็ไปชนช้างพรายอุดมอายุแปดปี
จนล้มติดซากรถหน้ารถเลยนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานต้องใช้เครื่องตัดทางครับ
เพื่อช่วยเหลือนายนาริสจิตรานะครับอายุ สี่สิบหก ปี
เป็นพนักงานขับรถมือสองที่ถูกเสล็กหนีบทับช่วงขา

ส่วนผู้โดยสารจำนวน ยี่สิบห้า คนก็บาดเจ็บเล็กน้อยจากการถูกกระแทกครับ
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีตำรวจก็ศูนย์วิทยุสพ
ทางด้านของห้างฉัดนะครับได้รับแจ้งจากผู้ใช้รถใช้ถนน
บอกว่าเห็นช้างวิ่งอยู่กลางถนนขอให้ผู้เกี่ยวข้องไปตรวจสอบด่วน
แต่ว่าคล้อยหลังไม่นานก็รับแจ้งว่ามีรถทัวร์ไปชนช้างแล้วนะครับ
สำหรับช้างพลายอุดมเป็นช้างในโครงการปล่อยช้างคืนสู่ธรรมชาติ
อยู่ในความดูแลแล้วก็รับผิดชอบของเขตรักษาพันธ์ดอยผาเมืองนะครับ
เป็นช้างบนที่เป็นช้างบ้านที่ซื้อมาจากเจ้าของบ้านในราคาที่สูงเฉียดล้านบาททีเดียว
เพื่อนำไปปล่อยป่านะครับที่เป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าจังหวัดลำปาง
เพียงแปดเดือนครับแล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

ว่าพลายอุดมเดินหลงมาตามลำห้วยใหญ่ที่ทะลุมาออกสู่ถนนใหญ่
แล้วก็ถูกรถชนจนล้มดังกล่าวครับ